มาดูเหตุทะเลาวิวาสที่จันทบุรีนะครับ

ทั้งปืนผาหน้าไม้รวมถึงระเบิดด้วยนะฮะ
คนที่กำระเบิดมาเนี่ยจริงๆกะจะมาขู่มาเคลียร์เห็นเขาทะเลาะกันอยู่กะจะเอาระเบิด
ว่าเกิดระเบิดคามือ บาดเจ็บสาหัสแบบที่เห็นนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับภายในตลาดผลไม้ปากแซงที่ตำบลพลับพลาอำเภอเมืองจันทบุรีนะฮะเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านก็รุดไปที่เกิดเหตุแล้วครับแล้วก็ต้องไปช่วยชีวิตของนายธรรมรัตน์สุนทรนั่นไง ค่ะ
หรือว่านายเคอายุสามสิบสี่ปี
คือนายเคนั้นนะคุณนอกจากจะถูกยิงตามร่างกายหลายแห่ง
นี่ก็บาดเจ็บสาหัสแล้วนะ
มือซ้ายยังเป็นแผลชะกันจากระเบิด

เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลพระปกเกล้านะฮะ

ก็พบปลอกกระสุนขนาดเก้ามมเจ็ดนัด
ปลอกกระสุนลูกซองอีกหนึ่งนัดตกกระจายเต็มถนนเลยครับ
หรือว่าถ้าวัยรุ่นจะรู้จักกันเรียกง่ายก็คือระเบิดน้อยหนา
เพราะลักษณะพื้นผิวระเบิดมันเหมือนน้อยหนาใช่ไหมฮะ
ก็เศษของระเบิดกระจายอยู่ทั่วเลยนะครับ
จะเข้ามากันพื้นที่
แล้วก็ให้พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ก็ต้องเอาอุปกรณ์มาตรวจว่าจะมีระเบิดหลงเหลืออะไรอยู่หรือเปล่านะครับ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าคือช่วงหัวค่ำนะครับ
คือกลุ่มชายชะกันกลุ่มหนึ่ง
นั่งดื่มสังสรรค์อยู่ที่แผงผลไม้ตรงนี้นะฮะ ค่ะ
ซึ่งในกลุ่มนี้ก็จริงเป็นกลุ่มของนายเคด้วย
แต่ตอนนั้นนายเคไม่ได้ดื่มสังสรรค์อยู่นะ
นายเคนมาตอนหลังนะครับ
คนก็สังสรรค์อยู่ที่หน้าแผงผลไม้
จากนั้นครับมีรถยนต์ห้าคันเลยฮะ
ขับเข้ามาจากทางหน้าตลาด
แล้วคนบนรถยนต์ทั้งห้าคันนั้นก็ลงมาจากรถ
รวมแล้วเท่าที่เห็นประมาณสักยี่สิบคน

เข้าไปมีเรื่องกับกลุ่มที่เขาดื่มสังสรรค์กันอยู่
แล้วจากนั้นมีปากเสียงทะเลาะกัน
ลงไม้ลงมือไม่นานก็ได้ยินเสียงยิงกัน

ได้ยินเสียงปืนไปประมาณห้านาทีมีเสียงระเบิดดังขึ้นอีก
จากนั้นกลุ่มที่ขับรถเข้ามาที่มีประมาณสักยี่สิบคน
ก็วิ่งหนีแล้วครับหนีขึ้นรถไปขับรถออกจากจุดเกิดเหตุไปอย่างรวดเร็ว
ชาวบ้านเห็นว่าไม่มีเสียงปืนไม่มีเสียงระเบิดแล้วก็รีบเข้ามาดูฮะ
พบคนเจ็บก็คือนายเคนี่แหละครับบาดเจ็บสาหัส
ก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือนะครับ
เรื่องต้นรายงานว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองกลุ่มทะเลาะวิวาดกันอยู่แล้วล่ะ

แล้วก็นัดมาคุยกันมาเจรจากลายเกลี่ยกัน
แต่คุณถามว่าเจรจากลายเกลี่ยเป็นผลไหม

มันถึงเกิดเหตุการณ์ยิงใส่กันเนี่ยนะฮะ
โดยนายเคคนเจ็บเนี่ยมาทีหลังนะคุณนะพยายามจะเข้ามาเคลียร์ปัญหาให้
แต่ไม่สามารถเคลียร์กันได้นะฮะนายเคตัดสินใจครับ
ควักลูกระเบิดที่พกออกมาถือไว้ในมือกะจะเอามาข่มขู่
แต่ปรากฏว่านายเคจังหวะนั้นถูกอีกฝ่ายยิง

ทำให้ระเบิดที่ถือไว้ในมือมันทำงาน

พบว่านายเคมีหมายจับในข้อหาพยายามฆ่า

ในท้องที่สภ.เมืองจันทบุรีเมื่อปีห้าแปดนะครับและอยู่ระหว่างการหลบหนีซึ่งตำรวจก็ติดตามตัวนายเคมานานแล้วทีนี้ครับ
นำหมายจับศาลจังหวัดจันทบุรีเข้าแสดงและควบคุมตัวขณะที่อยู่ในความดูแลของตำรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยนะฮะหากรักษาตัวหาย
ก็จะนำส่งดำเนินคดีตามหมายจับต่อไปนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุคนอื่นอีกฝั่งหนึ่งด้วย
ที่มี ยี่สิบ คนแล้วก็มีอาวุธปืนเนี่ย
ก็ต้องตามจับกลุ่มด้วยนะครับ